ชาวบ้านเขาเชื่อว่าไอ้แสงลักษณะแบบนี้
ผีโพงแน่เลย
โอ้โหเอามาเป็นแสงไฟแบบนี้อีกแล้ว

รวมไปถึงมีข้อความเขียนเอาไว้ตอนโพสต์ว่า

เจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ตอบกับชาวเน็ต
คือเหมือนพูดคุยกันอะ เสวนาสนทนากันใน ค่ะ
ในคอมเมนต์นะบอกว่าบ้านนี้นะมีคนอยู่นะ
ผีมันยังไม่กลัวกะจะเข้ามาในบ้านเลยเหรอ
โอ้โหเอาเอาก็ว่ากันไปนะไอ้
เรื่องของปริศนาที่ว่าเป็นแสงผีแสงเรื่องของวิญญาณเนี่ย

เพราะหลายคนก็มาให้ความรู้เราเหมือนกัน
ในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ว่ามันอาจจะเป็นมุมหักเหแสง

แต่เอางี้วันนี้เรามาความเชื่อเน้น
เพราะเราไปดูว่ามีคอมเมนต์เกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยเยอะนะฮะ
ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่านี่นี่นี่นี่ทางอุบล อุบล
อุบลราชธานีน่ะเขาก็มีเยอะนะ
เขาเรียกว่าผีโพงจ้าแล้วไฟแบบนี้เนี่ยนะครับ
หลายคนก็เชื่อโอ้โหเนี่ยน่าจะเป็นผีหรือเปล่า
แล้วลูกใหญ่เลยนะคือบางคนเขาบอกว่าเคยเห็นลูกใหญ่กว่านี้
ลูกใหญ่เท่าลูกส้มโอ โอ้โห
แล้วคนที่เขาบอกว่าเคยเห็นนะเขาบอกว่าสีมันแดงอมส้ม
ตอนพบค่ำพอเจอตอนนั้นนะคะวิ่งกระเจิงเลยค่ะ
โอ้เขามีความเชื่อไงว่ามันคือผีโพงอะ
แต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมครับตามความเชื่อแล้วเนาะ
เขาบอกว่าผีโพงเนี่ยมันก็จะมากินพวกอะไรพวกกบพวกเขียดใช่ไหม
สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนา
นั่นคือความเชื่อของเขานะฮะนานาจิตตังค์จริง
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ
เรื่องของแสงแบบนี้ก็เห็นบ่อยเหมือนกันแต่มันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้อะเนาะ